หนึ่งเรื่องคุณผู้ชมใครที่ทานข้าวอยู่ต้องขออภัยเพราะว่านุ่มคนนี้ไปจีบสาวเซเว่น
สาวเขาไม่รับรักเอาคัตเตอร์ปาดคอตัดอวัยวะเพศตัวเองและก็คว้านท้องไส้ทะลักเลยฮะ
ไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมจิตใจพี่เขาเนี่ยโอ้โหแบบ มันก็นะ
จิตใจพี่ทำด้วยอะไรคะ
นี่คุณผู้ชมไปดูสิฮะเป็นสภาพของนายเรวัตเพชรนุ้ยอายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
หงายอยู่อย่างนี้จมกองเลือดกับพื้นห้องไหลนอง
ไม่ได้สวมเสื้อผ้านุ่งแค่กางเกงขาสั้นคือกางเกงในสีน้ำตาลตัวเดียว
บาดแผลก็ที่คอคัตเตอร์กรีดอวัยวะเพศก็ถูกของมีคมบาดเลือดก็ไหลอาบ
ที่ท้องก็ถูกแทงเข้าไปไส้ทะลักออกมาอีกฮะ
กันไปพบมีดคัตเตอร์เปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
ก็พอไปเจอก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลกันยกใหญ่ก่อนรีบนำส่งโรงพยาบาล
ก็ช่วยเหลือสุดท้ายก็ปลอดภัยพ้นขีดอันตรายนะครับ
ทีนี้เรื่องราวมันเป็นมาเป็นไปยังไง
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นภายในบ้านอยู่ที่หมู่เก้าตำบลสำเภาอำเภอศรีชน
จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นหนุ่มใต้นะครับ
สอบถามญาติมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่านายเรวัตเนี่ย
เคยต้องโทษในข้อหาฆ่าคนตายมาแล้วทำให้เขามีจิตใจแบบนี้
คือกล้าทำอะไรแบบนี้นะฮะคือโดนข้อหามาแล้ว
เพราะว่าเรื่องของยาเสพติดก็มีอาการประสาทหลอน
ก็ฆ่าคนตายแล้วก็หลังพ้นโทษมาสักสองปี
ก็มีอาการเหมือนลอยชอบพูดจาคนเดียวเก็บตัวเงียบ

ที่เคยก่อเหตุด้วย ใช่คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ย นายเรวัตเนี่ยไม่ออกจากห้องเลย
นะนอนหลับเหมือนทุกวันที่ผ่านมาก็ก็เลยไปเคาะประตูเรียกแต่ว่า
ไม่มีเสียงตอบรับตัดสินใจพังเข้าไปในห้องนอนโอ้โหไปเจอสภาพ
จมกองเลือดนะคนเห็นก็แบบช็อกกันไปตามตามกันก็ต้องแจ้งกู้ภัย
ประถมพยาบาลมานำตัวส่งโรงพยาบาล แม่ของนายเรวัตบอกว่าส่วนตัวเนี่ย
คาดว่าลูกชายเนี่ยอาจจะไม่ได้กินยาระงับประสาทที่เคยกินอย่างต่อเนื่อง
มันก็เลยเกิดเป็นความคุ้มครั่งนะฮะแล้วก็ทราบจากญาติญาติว่าลูกชายเนี่ย
ไปชอบสาวคนหนึ่งทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อที่อำเภอศรีชน
แต่ถูกสาวคนนี้ปฏิเสธไม่รับรักก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ลูกชายเครียด
เครียดเสร็จแล้วตัวเองมีอาการประสาทอยู่แล้วนะไม่ได้กินยาอยู่แล้ว
ครั่งก็เลยก่อเหตุทำร้ายตัวเองขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมใครที่มีญาติแบบนี้ก็ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อย นะครับอืมต้องดูแลอย่าง
ล้ชิดคือจริงถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าปล่อยให้อยู่คนเดียว ใช่ครับ